ก็มีการกำชับให้ชุดสืบสวนสอบสวน
คดีของคุณแตงโมให้สรุปความคืบหน้า
แล้วก็ไขความกระจ่างในทิศทางของคดีให้รอบด้าน
โดยเฉพาะทุกประเด็นที่เป็นข้อสงสัยจากสังคมนะคะ

บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมากำกับคดี
การเสียชีวิตของคุณแตงโมด้วยตนเองค่ะ
เปิดห้องประชุมกองบัญชาการตำรวจสืบสวน
สอบสวนอาจยกรรมทางเทคโนโลยีเรียกประชุม
ติดตามความคืบหน้าจากทุกหน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ
ซึ่งก็รวมถึงกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และกองบังคับการตำรวจภูทรนนทบุรี
ในฐานะเจ้าของพื้นที่รับผิดชอบด้วยนะคะ
ท่านบอกว่าคดีนี้ยังมีหลายส่วนที่สังคมตั้งข้อสงสัย
และเจ้าหน้าที่ยังไม่ได้สรุปเหตุการณ์ทั้งหมด
เนื่องจากต้องสอบสวนในอีกหลายส่วน
โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการตกน้ำที่มาจากปัจจัยไหน
เช่นถูกกระทำจนตกน้ำหรือตกน้ำเอง

แต่ตัวท่านเองท่านก็ยืนยันบอกว่าคดีเนี่ยมีความคืบหน้าไปมากนะคะ
ตอนนี้คือตอบคำถามที่สังคมสงสัย
แล้วก็จะดูว่ามันมีการทำร้ายร่างกายกันเกิดจริงหรือเปล่า
มีสาเหตุกันโกรธเคืองก่อนนี้ไหม
มีประกันชีวิตไหมอะไรไหมอะไรอย่างนี้
นะครับก็คือตอบให้สังคมให้เคลียร์
คุณแม่เองก็พูดลักษณะเหมือนว่าอาจจะมีการข่มขู่

การพูดเนี่ยพูดได้แต่ว่ามันต้องมีอะไรมารับรอง
ว่าสิ่งที่พูดเนี่ยมันมันมีอะไรมายืนยันกันบ้าง
จำเป็นต้องส่งกำลังไปดูแลคุณแม่ไหมครับ

แต่ว่าจะมีเหตุให้เราเชื่อถือได้จริง
ประเด็นที่ตำรวจยังคงสอบสวนเพิ่มเติม
ก็คือหลังจากที่คุณแม่คุณแตงโมยืนยันบอกว่า
มีหลักฐานเพิ่มเติมกรณีแชทไลน์หลุด
ส่งมาจากผู้ประสงค์ดีให้ข้อมูล
เพราะอันนี้ถือเป็นพยานแวดล้อมที่สำคัญอีกรายหนึ่งด้วยเหมือนกันนะคะ

ก็ทุกประเด็นก็อยู่ในสิ่งที่ตำรวจยังไม่ปล่อยวางเลยนะคะ ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมครับตำรวจเตรียมจะนำห้าคนที่อยู่บนเรือ
ลำเกิดเหตุเข้าเครื่องจับเท็จครับ
แล้ววันนี้นะคุณแม่ของคุณแตงโมจะนำหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ก็คือเป็นการข้อความสนทนาที่คุณแม่มีเนี่ยคุณแม่จะเอาไปให้ตำรวจฮะ

พันธบทเอกจตุรนอนุรักษ์บัณฑิตนะครับ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีเปิดเผยความคืบหน้าการสอบสวนคดีนี้ว่า
วันนี้แม่ของคุณแตงโมนัดหมายเพื่อนำพยานหลักฐานเพิ่มเติมนะครับ
ที่เป็นข้อความสนทนามาให้พนักงานสอบสวน
จึงได้จัดพนักงานรอรับหลักฐาน
นอกจากนี้จะมีการจำลองเหตุการณ์โดยจะต้อง
ให้พยานมาเป็นผู้ชี้จุดต่าง
แต่ไม่ใช่ห้าคนที่อยู่บนเรือนะส่วนจะแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมหรือไม่นั้นนะครับ
อยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานขณะเดียวกันครับได้สั่งการให้ชุดสืบสวน
ไปค้นหาพยาหลักฐานเพิ่มเติมหากพบประเด็นเพิ่ม
ก็จะต้องเชิญมาสอบปากคำทั้งหมด โดยทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือให้การสอดคล้องกัน
ส่วนรายละเอียดในสำนวนว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุหรือไม่หรือเป็นเรื่องอื่นนั้นยังไม่ชัดเจนท่านบอก
ส่วนกรณีที่พบเสื้อของหนึ่งในห้าคนที่อยู่บนเรือขาดนั้น
จะต้องตรวจสอบรายละเอียดเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะฮะตำรวจเก็บทุกประเด็นเลย ค่ะ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรียังระบุถึงการเข้าเครื่องจับเท็จ
บอกว่าจะต้องเรียกเข้ามาสอบปากคำใหม่ทั้งหมดและนำเข้าสู่เครื่องจับเท็จเร็วที่สุด
เพื่อตอบโจทย์ที่ทุกคนสอบถามหรือสงสัยว่าให้การจริงหรือไม่
โดยจะใช้หลักการทางวิทยาศาสตร์เข้ามาตรวจสอบครับ
เราต้องตอบโจทย์ที่ทุกคนสอบถามที่ทุกคนสงสัยนะครับว่าให้การ จริงไม่จริงแล้วเราจะเอาหลักการทางวิทยาศาสตร์มาตรวจสอบให้นะครับ แสดงว่าตำรวจก็สงสัยใช่ไหมกับการให้การครั้งแรกว่าตามข้อเท็จจริงแล้วมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้น อ่า เป็นเรื่อง ของของสำนวนครับเพราะ ว่า เราตอบให้สังคมทราบ อันนี้เป็นเรื่องของ สำนวน ครับ
ท่านผู้กำกับการสพเมืองนนทบุรีเปิดเผยด้วยนะครับว่าเตรียมจะเชิญตัว
จากกล้องวงจรปิดที่อู่เรือจำได้ไหมครับที่เรานำเสนอไปตอนต้น
มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจด้วยสำหรับผลชนะสูตรที่มีรอยบาดแผลที่ขาของคุณแตงโมนั้น
ยังไม่ได้มีผลนะฮะมาจากทางแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
รวมถึงผลการตรวจเลือดเพื่อหาสารเสพติดในร่างกายของเพื่อนที่อยู่บนเรือทั้งหมดห้าคน
ก็ยังไม่ออกมาเช่นเดียวกันครับ ค่ะ